หารก็มีเสียงดังเหมือนกันครับคุณผู้ชมแต่คราวนี้เป็นเสียงปืนฮะ
และสิ้นเสียงปืนมีคนตายหนึ่งเจ็บอีกสอง
น่าเศร้ามากคนตายเป็นเจ้าภาพจัดงานบุญกฐิน เอาเงินไปทอดกฐินครับ อุ้ย

ชาวบ้านก็วิ่งหาที่หลบเพราะว่ามันมีเสียงปืนดังอยู่เรื่อยๆเลยเจ้าหน้าที่เองก็ต้องวิ่งเพื่อไปคุมสถานการณ์นะฮะ ถ้าผมบอกว่านี่คืองานบุญกฐินคุณจะเชื่อกันไหมฮะ ค่ะ คือมันไม่น่าจะเป็นงานบุญน่ะทำไมถึงไม่ยิงกันน่ะ เขาจัดงานบุญแต่มีคนเอาปืนมายิงกันครับคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี่คืองานบุญทอดกฐินนะฮะในพื้นที่วัดไผ่ล้อมบ้านสามขาที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารเย็นเมื่อวานนี้ วัยรุ่นเนี่ยยิงปืนขึ้นฟ้า
แล้วก็ยิงใส่ชาวบ้านที่เขาพยายามเข้าไปห้าม มีชาวบ้านถูกยิงครับ ก็คือคนที่เอาบุญกฐินไปทอดที่วัดนี้ แสดงความเสียใจด้วยนะครับผู้เสียชีวิตคือในเมืองคำลือชัยอายุห้าสิบสามปี เป็นคนนนทบุรีครับ เอาบุญกฐินไปทอดไกลถึงมุกดาหารนะฮะ ส่วนคนเจ็บอีกสองคนคือนายสิทธิศักดิ์อายุยี่สิบ

และอีกคนคือนายมานพอายุ๒๕

หลังจากก่อเหตุความชุลมุนวุ่นวายเสร็จแล้ว
คนก่อเหตุหนีไปซ่อนตัวที่บ้านของเพื่อนครับ
บ้านเพื่อนอยู่ไหนอยู่ในบริเวณหมู่บ้านนี่แหละครับ
ตำรวจก็เลยไล่ตามไปจนถึงบ้านที่เขาไปซ่อนตัว
นี่ไปกันแล้ว พากันไป

และกลุ่มวัยรุ่นที่เขาโกรธแค้น
เฮ้ยนี่เขาเอาบุญกระถิ่นมาทอดที่วัด
ให้วัดได้มีเงินธรรมนุบำรุงพระศาสนา

ชาวบ้านช่วยกันล้อมบ้านหลังนี้ฮะ

ให้เวลา สาม ชั่วโมง
จนสุดท้ายเขายอมมอบตัวฮะ

ท่ามกลางชาวบ้านไหนขอดูน้ำหน้าหน่อยสิ
ดูหน้าหน่อยซิว่าเป็นยังไงแล้วดูดูดู

มีวินาทีชุลมุนเกิดขึ้นคุณผู้ชม
คือด้วยความโกรธแค้นของชาวบ้านไง

ล่าสุดครับผู้การจังหวัดมุกดาหารลงพื้นที่ไปเจรจาพูดคุยและเกลี้ยกล่อม
สถานการณ์คลี่คลายเอาสามารถพาคนก่อเหตุเนี่ย

สองคนครับนายพงวิศนุอายุสามสิบ
และอีกคนคือนายราชินอายุสามสิบสองครับ
นี่นะฮะทั้งสองคนยอมมอบตัว
ไม่มอบตัวได้ยังไงล้อมบ้านซะขนาดนั้น
มีทั้งตำรวจมีทั้งชาวบ้านและคนที่โกรธแค้น

คุมตัวไปที่โรงพักสพคำป่าหลายครับ
รวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีต่อไป
หลานสาวผู้ตายบอกว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
น้าก็คือคนที่ถูกยิงตายเนี่ย ค่ะ

แล้วตั้งใจจะหาเงินมาทำบุญแบบนี้ทุกปี
ได้กระถิ่นครั้งหนึ่งครั้งละเป็นล้าน
แล้วน้าเขาบอกว่าเดี๋ยวขอเวลาอีกสักสองปี

จะกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิด
แต่ก็ไม่คิดว่าจะมาถูกยิงตายแบบนี้
นี่คือความสูญเสียที่เกิดขึ้นในงานบุญนะครับ

ความคืบหน้าทางคดีครับตำรวจแจ้งข้อหากับคนก่อเหตุ

รวมถึงความผิดตามพรบอาวุธปืน
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ